เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมาตรการผ่อนปลนก็ออกมาเยอะแล้วนะคะ
พาไปที่นี่คุณผู้ชมเขามีหุ่นเหล็กยักษ์ใหญ่นะ

นี่ไงคุณ หุ่นเหล็กอะ คันใหญ่มากเลยนะตัวใหญ่มากค่ะ
ที่บอกว่าคันใหญ่เพราะมันมาจากชิ้นส่วนรถยนต์กว่าสิบคันเลยนะ
เนี่ยเอามาประกอบเป็นหุ่นสูงหกเมตรนะคะซึ่งเจ้าของนี่ก็คือคุณไพโรธถนอมวง
พี่เขาบอกว่าที่มาของหุ่นยนต์ตัวนี้นะมาจากการรวมทีมช่างของทางโรงงานบ้านหุ่นเหล็ก
ที่ตอนนี้ต้องหยุดผลิตชิ้นงานไปก่อน
เพราะว่าผลกระทบจากโควิดนี่แหละ
ก็เลยอะช่วงเวลาหยุดว่างแบบนี้
ไปเอาชิ้นส่วนของรถยนต์ต่างมากว่าสิบคัน
เอามาประกอบเอามาแปะมาติดมาเชื่อมมาออกใส่

เนี่ยคุณคันแบบว่าแบบคือคันหลายคันมากมารวมกันเป็นหุ่นตัวเดียวเนี่ยนะคะ
แล้วก็ให้ประชาชนนักท่องเที่ยวต่างขึ้น
ไปถ่ายรูปบนตัวหุ่นเป็นที่ระลึกแบบนี้
นอกจากนี้คุณผู้ชมที่บ้านหุ่นเหล็ก
จะมีหุ่นยนต์ที่ผลิตจากเศษอะไหล่รถยนต์เก่าอีกเยอะแยะเลยนะ

มีมากมายค่ะอย่างเช่นยอดมนุษย์ในดวงใจเหล่าสัตว์ประหลาดต่างๆรถยนต์อุ่ยมากมายเรียงรายแบบนี้ ค่ะ ลองไล่เรียงดูนะ นี่มีโรโบคงโรโบคอป แล้วมีพวกหุ่นเหล็กจากหนังเรื่อง Transformer เยอะแยะ

ใครที่อยากจะไปดูนะไปถ่ายรูปพาครอบครัวไปแบบนี้เนี่ยไปได้นะคุณผู้ชม

ที่บ้านหุ่นเหล็กตำบลตลาดกรวดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
โอเคไก่สไลเดอร์ชอบมาก
ผมว่าเด็กน่าจะชอบช่วงนี้ยังไม่เปิดเทอมใช่ไหม
แล้วคลายล็อกดาวน์บางส่วนแล้วถ้าไปได้ก็ลองพากันไปดู